ต่อกับเต้ายองกันเลยจ้า

สารพัดสารเพดามงดราม่า

เต้ายองต้องบอกว่าเป็นน้ำวันของระเบียบวาธศิลป์ตอนนี้ใช่ไหมคะ

พี่ท็อปน้อยใจหนีออกจากวงไป

นอกจากนี้เต้ายองยังยอมรับด้วยว่าพี่ครั้งหนึ่ง

ติดเกม ไม่ยอมไปซ้อม โอ้ยเด็ก
จนพ่อดุนะคะแต่ตอนนี้ปรับปรุงตัวแล้วนะคะ
แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ให้พ่อเอ๊ะ

ขนเงินไปซื้อบ้านซื้อรถมาให้พ่อแม่

นี่บ้านเป็นบ้านเขาสวยไหม
สวย เออนะคะแล้วก็ถามอีกนิดนึง

ครั้งหนึ่งเคยเยอะที่สุดในชีวิตเท่าไหร่

เยอะจริง เยอะเขาปัง โอ้โห

แต่ปกติได้มาเสร็จปุ๊บความมีน้ำใจน่าเอ็นดู

สมัยตัวเองเป็นแบบแดนเซอร์ไม่มีคนสนใจไม่มีใครได้ตังค์
เอาให้เขาอีกน่าเอ็นดูมากลูก
ล้านสี่กับล้านห้าเองเป็นวันเกิด
บางที่ก็ได้อยู่สองถึงสามหมื่นก็มี
เข้าเราคนเดียวเพราะว่าเขาให้เราอย่างนี้
แต่ผมก็บางทีก็แอบพ่อเอาตังค์มาให้คนในวง
เรามีเราก็แบ่งปันเพราะว่าคือเราเข้าใจคนที่ไม่มีไม่มีเลย
แล้วก็ไม่มีตังค์อย่างนี้เพราะว่าเราเคยมีแบบนั้นมาก่อน
นี่น้องพูดเก่งเลยเนาะ ไม่ลืมว่าตัวเองเคยเป็นใครนะ
ส่วนเรื่องยอดฮิตเลยตอนนี้นะคะโดนแฟนไม่น่ารัก
ลวนลามเต้ายองบอกว่าพี่ผมโดนมาหมดละ
อยู่ดีก็เดินมาหน้าเวทีขอล้วงเป้า
ทั้งดึงแขนเอาเงินแบบดึงทุกอย่างสารพัดนะคะ

พี่ผมก็ย่านก็กลัวเหมือนกัน
ตอนเขาโดนดึงใจเต้นตุบแต่ไม่รู้ทำไงได้แต่ยิ้มแห้ง
ไม่ใช่จะไปสะบัดแรงก็แม่เขาก็จะแบบดราม่าอีก
ล่าสุดพ่อเอ๊ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลหน่อย
หน้าเวทีหลังเวทีใดฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็หลายรอบครับบางคนก็จับจับแบบดึงเข้ามาหาตัวเองเนี่ย
แล้วก็ไม่ปล่อยอย่างนี้เขาก็พึงตาเสร็จเลยก็กลัวครับ
แต่พอเราโดนดึงแล้วคือมันยังไงน่าเสีย
หน้าเสียแล้วก็ใจมันจะสั่นแบบตุ๊บเลย
คนเมากับคนไม่เมาอะมันจะคนละฟิลกันใช่ไหมล่ะครับ
เพราะว่าถ้าคนเมาแล้วคืออยากทำอะไรมันก็ทำอย่างนี้ครับ
อยากให้ทุกคนมีสติบางทีคนเมาเอาเงินในกระเป๋ามา

มันคือมันเหมือนแบบว่ามันไม่ใช่
คือทุกคนต้องให้เกียรติกัน
นะขนาดน้องอายุยังน้อยยังแบบว่ารู้เลยอะ
สุราเด้อเผาเด้อพ่อแม่พี่น้อง